สวัสดี ชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นเลยจ้า
เก็บทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้
โดนไปสองสามที โคตรดีรู้เรื่องเลย
ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังว่ามันช่างถูกใจ ทำไมมันเมาอย่างนี้
เก็บทรงไม่ได้ยังไงเดินเซเดินหน้าเดินขวาเดินซ้าย
ไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนมันถ่ายเราเอาไปลงกลุ่มไลน์
เดี๋ยวอายจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วล้อกันตาย

สติทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆ
อย่าให้เขารู้เราเมาดีกรีว่าจะเป็นอาการชาลี

เฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นผีหรือว่าตัวนั้นเป็นผีตานี

ทำไมมันเมาอย่างนี้
โดนไปสองสามที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังว่ามันช่างถูกใจ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
เก็บทรงไม่ได้เก็บทรงไม่ค่อยอยู่